บุ้งจีนค่ะสิบสามบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงวันนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ